แต่ว่าตอนนี้มาดูเรื่องนี้ก่อนเป็นความคืบหน้า
เราเคยเล่าให้ฟังข่าวที่มีผู้ชายคนหนึ่ง
เข้าไปในหอแล้วบุกงัดห้อง

เอามือไปคลำไปจับข้อมือเขาจะข่มขืนเขา
ผู้หญิงไหวตัวทันตั้งสติได้ก่อน
แล้วล่าสุดเนี่ยคนที่อยู่ในกล้องวงจรปิดเนี่ย
สามารถจับกลุ่มตัวได้แล้วนะปฏิเสธด้วย

ยังจะปฏิเสธอีกเหรอ ใช่ไล่เรียงเวลาเลยละกันคุณผู้ชม
ไล่เวลามาก่อนค่ะให้ดูตั้งแต่ตีสี่สิบเจ็ดนาที
ค่ะกล้องวงจรปิดที่หอนะเหตุการณ์มันเกิดที่หาดใหญ่สงขลา
คือผู้ชายคนนี้รูปร่างผอมสูง
เขาก็เข้ามาเหมือนกับมารื้อค้นเขาไม่ได้อยู่หอนี้
แต่ทรงดูเหมือนกับอยู่หอนี้เลย
เหมือนเหมือนคนอยู่ที่นี่ นี่ไง ใช่ ถือตะกร้าผ้ามา
ใช่ หลังจากตีสี่สิบเจ็ดขยิบไปดูตีสี่ยี่สิบหกค่ะ
ขึ้นไปที่ชั้นสองขึ้นไปทำอะไรอะขอดูภาพตีสี่ยี่สิบหกนี่มาแล้ว
ขึ้นไปชั้นสองปั๊บเลือกห้องก่อนแล้วก็ไปห้องห้อง
นั้นน่ะเป็นห้องของผู้หญิงทีนี้ก็เข้าไปแล้วก็ไปก่อเหตุ
ส่วนไอ้ก่อเหตุอะไรข้างในเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะ
แต่จะให้ดูอีกช็อตหนึ่งก่อนช็อตตีสี่
ตีสี่ห้าสิบสี่คือออกมาจากห้องแล้วนี่นี่นี่แล้วดูท่าทาง
มองซ้ายมองขวาลุกลี้ ลุกลนเลย เออใช่ค่ะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตีสี่ของวันที่หนึ่งที่ผ่านมา
แล้วก็รีบไปค่ะทีนี้เล่าให้ฟังหน่อยละกัน
ช่วงตีสี่ยี่สิบหกที่เข้าไปอยู่ในห้องของผู้เสียหาย

ผู้เสียหายเป็นผู้หญิงบอกว่าปกติอยู่กับเพื่อนนะที่ห้องนี้เพื่อนผู้หญิงอีกคน
แต่ว่าวันนั้นเพื่อนออกไปหาแฟน

พอนอนหลับเฮ้ยรู้สึกเหมือนกับมีใครมานอนกอดอะ
แล้วปกติเพื่อนไม่ได้ทำนี่นะ

หรือเพื่อนกลับมาเพื่อนมากอดหรือเปล่า
แต่พอแบบเพื่อนปกติไม่กอดเรา

มันตกใจมันรีบออกมาจากห้องเลยค่ะ
แล้วแป๊บนึงนะมันวิ่งกลับเข้าไปอีก
ประมาณสัก นาทีหนึ่ง เออกลับไปบอกว่าอะไรรู้ไหมบอกว่าเออลืมลืมลืมมีดไว้ในห้อง ฮะ ยังจะกลับไปอีกเหรอ
แต่จริงไม่ใช่มีดคุณผู้ชมคือหมวกแก๊ป
คุณผู้ชมจะเห็นภาพตอนตีสี่ห้าสิบสี่
เขาถือหมวกแก๊ปออกมาอยู่ในมือเขานะเห็นไหม
เนี่ยค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เข้าไปตอนตีสี่ยี่สิบหกใช่ไหมแล้วออกมาตีสี่ห้าสิบสี่เนี่ยแหละ
เป็นช่วงที่ผู้เสียหายเนี่ยเผชิญเหตุการณ์อยู่ในห้อง
ทีนี้พอตำรวจที่สภหาดใหญ่เนี่ยเขาสืบสวนเขาตามแกะรอย
สิ่งที่ดอมบอกว่าสังเกตเห็นชัดที่สุดเมื่อกี้คืออะไร

เสื้อสีแดงที่มีรอยสักคนนั้นเนี่ยคุณผู้ชม

สัตยา เพราพงพันธ์ ชื่อเล่นเขาชื่ออะไรรู้ไหมอืม

นี่ค่ะตอนที่ตำรวจไปจับกลุ่มตัวลูกชิ้นได้
ตอนนั้นเดินเล่นอยู่ที่ตลาดคอมเพล็กซ์ที่เมืองหัดใหญ่ค่ะ
จำจากรอยสักได้นั่นแหละก็เอาตัวมาสอบเลย
ตอนมาสอบนะลูกชิ้นยังพูดจาไม่รู้เรื่องเลย

ที่เข้าไปไม่ได้จะข่มขืนคุณตำรวจ
คือเข้าไปเนี่ยนะผมไปหาเพื่อน

ห้องมันมืดคุณตำรวจไฟไม่ได้เปิด

เออของกินมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงนี้หรือเปล่า

ทีแรกผมก็นึกว่าเอ้ากินได้เอ้านี่มันคนนี่ว่า
พอเขาเปิดไฟผมตกกระใจก็รีบวิ่งออกมา

ที่ผมทำไปผมไม่ได้ตั้งใจจริง

ตำรวจก็แจ้งข้อหาค่ะโดนไปสามข้อหา

บุคคลที่อายุมากกว่า สิบห้า ปี
โดยขู่เข็น ด้วยประการใดๆอีกอันหนึ่งคือ แหมบทยังไม่ตั้งใจ ว่ามี มีดมีดได้ แล้ว
ตีสี่ตีห้าไปบุกห้องเขาก็บุกรุกเคหสถานยามวิการ

เอาตัวไปฝากขังศาลจังหวัดนะคะ
โอ้โหนึกตามแล้วอันตรายจริงนะนอนอยู่
ใครจะไปนึกอะมีคน มากอดอะก็นึกว่า เพื่อนโอ้โห เออ เออ